แต่ว่าคุณตาวัยแปดสิบสองพยายามจะไปช่วยน้องสาว

แล้วท้ายที่สุดน้องสาวเสียชีวิตในบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เก็บขยะไว้เป็นจำนวนมาก

เพลิงนี้ไหม้ตั้งแต่ชั้นล่างลามขึ้นไปชั้นบน

พอเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงนะคะเพลิงสงบลง
ไปตรวจสอบภายในบ้านค่ะพบผู้เสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ

อยู่ที่ตำบลบางทรายอำเภอเมืองชนบุรี
เจ้าหน้าที่ตำรวจรถดับเพลิงมูลนิธิกู้ภัย

บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านไม้เก่านะคะ
สองชั้นตั้งอยู่ด้านหลังร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ค่ะ
มีกองเศษขยะเก็บของเก่าเต็มไปหมดนะคะ
เพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรง
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งค่ะ

ตรวจสอบในซากกองเพลิงพบร่างของนางเกษม

เสียชีวิตสภาพโดนไฟคลอก
ส่วนนายจินดาเรืองศรีอายุแปดสิบสองปี

เป็นคนที่พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือน้องสาว

พี่ชายก็ถูกไฟลวกคือหลายคือหลายจุดในตัวค่ะ ครับ

สอบถามนายมานะนิมานภูติ

เปิดเผยว่าตอนนั้นกำลังซ่อมรถ
อยู่ได้ยินเสียงดังแล้วก็เห็นไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
บ้านต้นเพลิงมีคนอาศัยอยู่สองคน

ส่วนพี่ชายก็สติไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ

ไม่ว่าจะเป็นกระดาษเอามารวมกันไว้ในบ้าน

บอกว่าระวังนะเดี๋ยวไฟมันจะไหม้นะคะ

เมืองต้นยังไม่ทราบสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้นะคะ

ว่าเกิดจากอะไรเพื่อดำเนินการต่อไปค่ะ